เพราะที่นี่คุณผู้ชมสุโขทัยค่ะ ว่ากันว่าที่นี่นะคะ อ่า
มีเลขเด็ดเลขดีที่เขาตามหากันแล้วตอนนี้เนี่ยซื้อเกลี้ยงแผงแล้วอะ
เลขอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะบอกเพราะว่าเผื่อไปตามหาที่แผงอื่นได้
ก็ ว่ากันไป อะ ไปส่องแผงลอตเตอรี่ของคุณป้าประนอมกุลพัฒจิรกุลกันหน่อย
คุณป้าอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาสวรรคโลกที่ถนนศรีสัชนาลัยตำบลเมืองสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยนะคะ เขาแห่ซื้อเลขมงคลกันคึกคัก ครับ
เลขมงคลที่ว่านี้ได้มาจากงานไบอุ่นไอรักเมื่อวันที่ สิบธันวาคมอะค่ะ เขามาซื้อเลขสามเก้าเก้าสาม อ๋ อ
อ้าว หมด แล้วเหรอ เลข อะไรคะ เป็นเลขอะไรรู้ไหมหมดแล้วอะ เป็นเลขระยะทางปั่นไบค์อุ่นไอรักอะค่ะ เลข อะไรฮะ อ๋อ
เขาก็มองว่าเออมันเป็นงานมงคลเป็นงานใหญ่ของประเทศ
แล้วก็น่าจะเป็นตัวเลขมงคลด้วยก็เลยซื้อกันจนเกลี้ยงแผง
เรียกว่าใครช้าก็อดอะค่ะคุณ ที่ว่าเลขนี้เกลี้ยงแผงนะคะ ว้าว
แต่ว่าก็ยังมีคนมาหาซื้อเลขอื่นก่อนก็ได้นะ
อย่างเลขที่เขาเชื่อว่าเป็นเลขมงคลก็มีเลขหนึ่งศูนย์ ครับ
หนึ่งสามสองแปด แปดหก แล้วก็แปดเก้า ครับ อืม แอดแอด
ไม่รู้จะแอดเลขไหนเราลุ้น กันเอา เอง เออ แอด ไปหลาย เลขมากเลย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขายดิบขายดีนะคะป้าประนอมก็นำลอตเตอรี่มาจัดเรียงเอาไว้พร้อมตั้งขาย
อยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยเป็นประจำมีลูกค้าทั้งขาจรขาประจำแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายนะคะ ครับ
คุณป้าก็บอกจะอยู่ตรงนี้แหละ เผื่อใครอยากได้อะ อืม
ก็มาลองส่องมาลองเลือกดูเผื่อจะโชคดีเผื่อจะได้ความเป็นสิริมงคลนะคะ
คุณป้าเขาจะอยู่ตรงนี้นะ หยุดอยู่ตรงนี้ที่เธอ อยู่ตรงนี้
ไม่ไปไกลแล้วใจอยู่แถวไหนล่ะเนี่ยฮะ
บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยถนนศรีสัชนาลัยสุโขทัย
คุณป้าบอกว่าใครโชคดีก็อย่าลืมป้านะป้าบอกมา
โชคดีอย่าลืมป้านะเพราะว่าเลขนั้นหมดแล้วนะไม่เหลือแล้ว
ถ้าเราอยากได้หาแผงอื่นเลยคุณป้าบอกไม่ทันแล้ว